เป็นเรื่องของรางวัลที่ประกาศนะคะสำหรับคนรายการบันเทิงทำงานทีวี
ชื่อว่ารางวัลอีสานอวอร์ด สองพันสิบเก้า เมื่อวานนี้นะคะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลพระรามสอง
เป็นการให้รางวัลสำหรับรายการที่ชาวอีสานชื่นชอบมากที่สุด
เมื่อวานนี้ศิลปินดาราอย่างคุณทงชัยประสงค์สันติเจเน็ตเขียว
ไกรสอนเพชรพุ่มพวงตบเท้าเข้ารับรางวัล
เทพปัญจสิงขรนาคราชหรือว่ารางวัล
เรียกสั้นว่าอีสานอวอร์ด สองพันสิบเก้า นะคะ
ครั้งนี้จัดเป็นครั้งแรกจัดขึ้นที่สมาคมชาวอีสาน
ตามโครงการรณรงค์ส่งเสริมคนดีคิดดีทำดีด้วยหัวใจ
ตามหลักธรรมภิบาลใต้ร่มพระบารมี

โดยได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์ดำรงดิตดิตสกุล
เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลนะคะ
ไทยรัฐทีวีได้รางวัลด้วย
ชาวอีสานชอบดูแมนบอคะชาวอีสาน
บอกกันมาแน่มักเบิงแมนบอไทยรัฐ
เออ นี่เห็นไหมเรามีตัวแทนอยู่ตรงนี้

หรือว่าเป็นหนึ่งในคนที่โหวตไปก็ไม่รู้

เป็นว่าไทยรัฐทีวีรายการไทยรัฐนิวส์โชว์

ได้รางวัลรายการข่าวที่ชาวอีสานชื่นชอบ
หลายหลายหลายแห้ง
จนได้รับรางวัล ชื่นใจนะคะ

ที่ฉันแหลงใต้ไม่เป็นนะคะพูดอู้กำเมืองไม่เป็นด้วย
แต่ว่าก็ฝากพี่น้องทุกภาคเลยนะคะ

ก็จะสัญหาข่าวสนุกข่าว
อะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนให้ทุกคนได้ดูกันนั่นแหละ